เหตุการณ์ที่เราไม่คิดว่ามันจะเป็นข่าว

ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับคุณผู้ชมครับ
แม่ของเด็กนักเรียนอนุบาลท่านหนึ่งนะครับ
ถูกครูกับน้องสาวรุมทำร้ายฮะ
คือได้รับบาดเจ็บครูกล่าวหาว่า
ค้างค่าเทอมเนี่ยสองเทอมแล้วนะ
แต่ปรากฏว่าพอไปดูสมุดจดบันทึกครับ
คือจ่ายค้างจ่ายแค่เทอมเดียว
แต่ว่ามีปากเสียงกันรุนแรงเลยฮะ

โพสต์ภาพของนางสาวบีนามสมมุติ
ผู้ปกครองของเด็กนักเรียนชั้นอนุบาล
ตามร่างกายมีบาดแผลแล้วก็รอยขีดขวนหลายจุด

หญิงคนนี้โดนครูที่โรงเรียนของลูกทำร้ายร่างกาย

ในอำเภอพรมคีรีจังหวัดนครศรีธรรมราช
สาเหตุเพราะครูไม่ออกใบเสร็จค่าเทอมให้ผู้ปกครอง

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเห็นแบบนี้ก็ไปตรวจสอบครับ
ไปตรวจสอบจนพบว่าผู้ที่โพสต์ภาพนี้เนี่ย

คนที่บาดเจ็บหรอกนะแต่เป็นคนกลาง

แต่ต่อมานางสาวบีนามสมมุติผู้บาดเจ็บ

บอกว่า เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นหกตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ
จะไปรับลูกชายวัยสี่ขวบ
ซึ่งเรียนอยู่ชั้นอนุบาลหนึ่งโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่ง
และนำเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท
สำหรับผ่อนจ่ายค่าเทอมลูกเทอมแรก

แต่ครูโรงเรียนอนุบาลของลูกกลับอ้างว่า
ยังค้างจ่ายค่าเทอมสองปีการศึกษา

แล้วก็พูดต่อหน้าผู้ปกครองคนอื่นครับ

อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องคิดให้ดี
ถ้าจะทวงคนแล้วก็ทวงต่อหน้าคนอื่นแบบนี้นะฮะ

แต่ทางโรงเรียนไม่เคยออกใบเสร็จให้
พอครูกลับไปดูครับไปดูสมุดจดบันทึกการจ่ายค่าเทอม

ด้วยความไม่พอใจนะครับเธอจึงขอย้ายโรงเรียน

หลังจากนั้นก็มีปากเสียงกันรุนแรง
และถูกครู คู่กรณีกับครูผู้หญิงอีกคนรุมทำร้ายครับ
ได้รับบาดเจ็บตามร่างกายหลายจุดครับคุณผู้ชมครับ
ก็เกิดเหตุการณ์ผลักผลักหนูหนูเจ็บ
พอเจ็บด้วยความที่หนูเจ็บหนูก็ผลักกลับ
พอกลับก็เกิดมีปัญหาทะเลาะกัน
ก็โดนสองคนพี่น้องลุม
พอลุมก็มีครูสองสามคนมาช่วยกันจับ
จับก็เกิดบาดแผลเกิดอะไรแบบนี้มาตามตัว
ดูไทยรัฐทีวีต้องฟังความสองข้างครับ ครับ
ก็พยายามจะไปพูดคุยกับครูคู่กรณีนะ
แต่ว่าทั้งสองบอกว่ายังไม่พร้อมให้สัมภาษณ์แต่
แต่ต้องการจะแจ้งความดำเนินคดีที่สภ.พรหมคีรี

แต่ยอมรับว่าก็ได้ทักท้วงเรื่องค่าจ่ายค่าเทอมจริงนั่นแหละ
จากการตรวจสอบข้อมูลเพราะว่าคู่กรณีนั้นเป็นลูกสาวของผู้อำนวยการโรงเรียนครับคุณผู้ชมฮะ
และหลังเกิดเหตุนางสาวบีได้ทำเรื่องขอย้ายลูกไปเรียนที่ โรงเรียนอื่นเรียบร้อยแล้วนะครับ
ลองดูเดี๋ยวสิบห้าตุลาคมเข้าไปแจ้งความ
ก็คงออกมาชี้แจงเราจะได้ฟังความสองข้างนะครับ